ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงครับเหนือธรณีเสียบเข่าเข้าลำตัว

โอ้โหแต่ว่ามายกเมื่อสักครู่นี้แทงเข่าเสียบทีเดียวหงายท้อง

ส่วนสไปเดอร์แมนเดี๋ยวจะชักใยกลับรังไปนะครับ

เป็นผู้ชายมีใหญ่แล้วครับสไปเดอร์แมนครับ

ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับ
คู่นี้เป็นดาร์บี้แมทภาคอีสานครับ
จากโคราชปะทะหนองคายนะครับ

ชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์ครับ
ถามที่นักมวยที่อายุเยอะกว่าก่อน

ก็ทุกลูกครับเตรียมมาทุกลูกครับวันนี้ครับ

เขามีทีเด็ดมาฝากเราแล้วก็ไม่บอกด้วย

เขานี่แน่นอนอยู่แล้วมีอาวุธเสริมไหม มี

เจอรุ่นพี่ ต้นๆของประเทศ

แข้งซ้ายนี่มีความหนักมากนะครับ
ขณะที่พลังเข่าของมุมแดงก็ใช้เล่นนะครับ
สดปะทะเก๋าคุณว่าใครเลือกยากเอ้าติดตามวิทยา ฝ่ายแดงขุนเข่ามั
ราช ลากดึงรัดตี เสียบยุบ
เขาคือขุนหารชห้าพยัคฆ์ รบกับฝ่ายน้ำเงิน สายจงอางไฟหนองคาย แข้งอันตรายบุกท้าทายประลองฟาด เขาคือชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด ลุ่งโรจน์ ครับมวยคู่เอกเราวันนี้ครับฝ่ายแดง
ขุนหารสิทธงศักดิ์หรือชห้าพยักษ์
ชื่อสรายุทธกรมพันธ์
อายุสิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกด
ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ครั้งชนะ
แพ้ สิบสาม เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนฤทธิเดชโรงเรียนกีฬาโคราช

ส่วนฝ่ายน้ำเงินชนะเพชร เก้าสิบเอ็ด รุ่งโรจน์
ชื่ออภินันวันชูไทยอายุ ยี่สิบหก ปี

ชกมาแล้ว แปดสิบเอ็ด ครั้งชนะ หกสิบ
แพ้ สิบห้า เสมอ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะทีเคโอเพชรเกียงไก่ต่อศิลาชัย

ครับ กับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่กับเสียชายสุโขทัยนะครับ

ก็หายไป สองสาม เดือนนะครับ
ทำเรื่องเปลี่ยนสีเสื้อย้ายค่ายอยู่
สดเหลือเกินแล้วครับรายนี้เป็นอดีตแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าของประเทศไทยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่เก่าเหลือเกินครับ
สายไฟพะเนียงแหละครับแข้งซ้ายหนักแรงเหลือเกินว่ากันอย่างนั้นนะครับ
มัดกับศอกก็คมใช้เล่นครับ
ขณะที่มุมแดงเนี่ยเป็นน้องชายแท้นะสายเลือดดีของทงชัยสิทธงศักดิ์

ขุนเข่าพลังม้านะครับ ก็สไตล์คล้ายการชกคล้ายๆกับพี่ชายเลยครับ
ฉลาดปาดเปลี้ยวนะครับบนเวทีรายนี้ครับขุนหาร
โอ้โหต้องบอกว่าซ้อมค่ายใหญ่ทั้งคู่อะพี่ชัย ครับ

พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ครับ
เรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่องของหน้าเสือนี่แม่

จะต่างกันแค่ความสดกับความเก่าเท่านั้นครับ

โอ้โหน้าทรงคิดมาแล้วนะครับว่าไม่ห่างแน่นอนครับ
ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบรูปร่างก็จริงแต่ว่าต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์
ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินครับ เดี๋ยวดูเลยครับ
ร้อยยี่สิบห้าต่อร้อยยี่สิบหกครับ
ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
วันนี้ทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ
ติดตามความมันแล้วก็เต็มไปด้วยสีสันนะครับ
คู่รองนี่แย่งซีนคู่เอกหรือเปล่าล่ะ ครับ
มาทั้งแบทแมนมาทั้งสไปเดอร์แมน

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมกับพี่ชัยจะใส่หน้ากากมาเปิดหน้าบ้าง

เอากัปตันอเมริกาส่วนพี่ชัยเนี่ยใส่หน้ากากเซเลอร์มูน
โอ้โหน่าติดตามน่าลุ้นเลยนะครับคู่นี้
ต้นเนี่ยดูความหนักแรงของมุมน้ำเงินให้ดีครับ
ฝ่ายแดงนี่ต่อต่อน้ำหนักให้น้ำเงินครับแต่ไม่ได้ต่อรูปร่าง
มุมน้ำเงินเนี่ยหายไปปีกว่านะครับ
แล้วกลับมายืดเส้นยืดสายได้สองไฟล์
ชนะน็อกรวดเลยนะครับสองไฟล์
หนักแรงสมคำล่ำลือหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูครับ
ขณะที่เกมยาวเนี่ยแหม่พลังเข่าวงในของมุมแดงก็ใช่เล่นนะครับ
ฟิตซ้อมไฟล์นี้ดีด้วยครับผมไปสืบลึกสืบจริงมาถึงค่ายนะครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้
มาเจอกันนาทีนี้ถือว่าน่าตื่นเต้นเลยนะครับ
มุมแดงเนี่ยเดิมอยู่สายฝั่งของเพชรยินดีนะครับ
ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ในสายศึกของวันทรงชัยเรียบร้อยแล้วเลยครับ
ถือว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายก็ว่าได้นะคู่นี้นะ
เดิมก็อยู่ฝ่ายแดงก็อยู่สายเพชรยินดีครับ
และอย่าลืมนะพรุ่งนี้ครับวันที่เจ็ดสิงหาครับ
ไปลงเลือกร่างประชามิติครับ อ่า

โมงเช้าถึงสิบหกครับถึงสี่โมงเย็นครับ
ส่วนในเรื่องของการมวยก็ห้ามพลาดนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
แม่เมื่อวานนี้ที่ภาคใต้ชื่นใจเลยนะเก็บค่าผ่านประตูได้เจ็ดล้านกว่ามวยนัด

แม่แฟนพลังมหาชนก็อย่าลืมนะครับฝากผลงานของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วยครับ
เปลี่ยนช่องมาดูมวยไทยรัฐกันบ้างครับ
บรรจงจัดคุณภาพครับแก้วนะครับจะเห็นมุมนี้นะครับว่ารูปร่างต่างกันชัดเจนครับ
มุมแดงได้ลอยกว่าขณะที่น้ำเงินได้อย่างหนานะครับ
มีดีคนละอย่างว่ากันอย่างนั้นครับ
มุมแดงนี่มีเสียเอียดพัทลุงนะครับ ในทีมงานชห้าพยัคฆ์ครับ

ขึ้นมาถอดมงคลให้กับชนะเพชร
อย่ากระพริบตานะครับวันนี้โอ้โห คู่แรกเนี่ยน็อกครับคู่ที่สองนับคู่ที่สามน็อก
แล้วคู่นี้จะเป็นแบบไหนติดตามยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนี่เป็นผู้นำรายการแล้วนะครับ
คู่ที่สี่ ขุนหารชห้าพยัคฆ์แดงนะครับชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์
ก็ถือว่าตระกูลมวยเหมือนกันไอ้ฝ่ายแดงเนี่ย
นี่ผมเปลี่ยนเป็นชาญชัยชห้าพยักษ์แล้วนะตอนนี้

ยังใช่ไหมยังใช่ไหมเอาไว้ก่อนนะไว้ก่อน

ชอพยักษ์นี่เขาตอนนี้โอ้โห แรงจริงๆนะ
เยอะมาก สมัครพรรคพวกเขาก็เยอะ ดูกำลัง
ตอนนี้ผมส่งพวกพวกผมไปคนแล้ว
สมเกียรติอิเล็กทรอนิกส์เป็นสมเกียรติชห้าพยัคฆ์

สมเกียจอ่างทองอะนะตอนนี้ตอนนี้บนเวทีดีกว่า
กางเกงสีน้ำเงินสั้นกว่าจริงแต่หนักนะคุณ
นับน็อก น้ำเงินนี่เดินทางมาไกลนะท่าบ่อหนองคาย
มาไกลอีกนิด เดียวหลุดสป ปลาว แล้วแต่ ว่า ซ้อมอยู่กับเสี่ยแขก
โหค่ายใหญ่ทั้งคู่นี่ ใช่
โอ้โหมาหมดมาครบนะครับ
ใน เวที อ่า ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะวรศักดิ์ภักดี คำแนะนำก่อน
ลายนี้ก็โอ้ยวรศักดิ์นี่เขาธรรมดาที่ไหนล่ะ
สูงยาวเข่าดีเลยอนาคตไกลนะเนี่ย
ซ้ายจัดจ้านเหลี่ยมเชิงแจ๋วนะครับ
นี่ฝ่ายน้ำเงินส่วนฝ่ายแดงนี่ต้องต้องลงทุนนะผมว่านะ ใช่
วงในนี่ปั้มเกาะตีตีเกาะปั้ม

แต่ต้นนี่ต้องระวังน้ำเงินน้ำเงินน่ากลัวนะ

ชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์นี่ซ้ายทั้งแถบเตะซ้ายต่อยซ้ายนี่
พูดถึงกระดูกการผ่านมวยไม่ได้เปรียบน้ำเงินนะ

ผ่านมวยมาโชคโชนรายนี้
ฝ่ายแดงนี่เขาเรียกว่าได้สดได้ร่างกายไว้งั้นได้รูปร่าง
การพิษซ้อมความเป็นอยู่ก็อาจจะดีนะนะ
ชห้าพยักษ์น่ะแฟนมวยเชื่อถือสูงอยู่แล้ว

วันนี้ชห้าพยักษ์ส่งเข้าประกวดสองตัวเลย
เพราะว่าเป็นเกมที่ลุ้นกันสนุกแน่นอนนะคุณผู้ชม

นี่ หนัก

พี่บ่าวถีบคืนเดี๋ยวมันจะเสียหาย

คู่แรกน็อกคู่ที่สองนับคู่ที่สามน็อกอะ

บอกแล้วโรคติดต่อศึกยอดมวยไทยรัฐ

ครับนี่ครับในภาพในเวทีครับ

พร้อมโดยชาวต่างชาติครับได้มาดูครับ

ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะเพชรนี่ขยับเข้าหา
โอ้โหสาดแข้งซ้ายแบบหนักเลยครับ
ทางด้านขุนหารก็รอจังหวะครับ

ตอนนี้ขอบคุณกาวซิเมนตาจอราเข้เขียวครับ

จระเข้ฟาดหางเอาไป หนึ่งหมื่น บาทครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีครับยกที่สองแล้วท่านผู้ชม
สถานการณ์นี่น่าจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยแล้ว
แต่พี่ป่ามีคนถามมาว่าขุนหารนั้นชื่อเดิมชื่ออะไรพี่ป่า
ก็ใช้ชื่อนี้แหละ ขุนหาญสิทธิ์ธงศักดิ์นะ ชื่อนี้ใช่ไหม สิทธิ์ธงศักดิ์นะ
ตอนนี้ก็มาใช้ขุนหาร
ชห้าพยักษ์นะครับ
ลายนี้นี่เขาเคยพูดนะหัวหน้าเขาบอกว่าไม่อยากจะเจอเจ้าลูกนิมิตเหลือเกิน

ชนะไปสวยเลยนะ ใช่ โชว์ฟอร์มดีๆก็มีสิทธิ์
เพิ่งจะเจอไปเมื่อวันพฤหัสนี่เอง
รบกวนช่วงล่างโดยตลอดนะครับน้ำเงิน
แข้ง ขวา ขวากับซ้ายนี่มันสนุกอยู่แล้วนะชนะเพชรเก้าหนึ่งรุ่งโรจน์

น้ำเงินชกไปยิ้มไปเหมือนจะมั่นใจเลยนะ

ขู่ด้วยลูกหนักเลย
เนี่ย แดงยังไม่ออกเลยอะ
รับมากนี่ไม่ดีนะครับต้องโต้ด้วย

ถ้ารับก่อนแล้วไม่โต้นี่ยุบได้เลย
การชิงจังหวะแข้งกันนะครับ
ซ้ายกับขวาเนี่ยใส่อ้าวแข้งขวาโต้ด้วยซ้ายตัดล่าง
นานออกขวาทีออกเนียนเลยนะครับแดง

ขยับเดินเข้าหารุ่นพี่

รุ่นน้องเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วหนีไม่ได้
แต่ว่าเดี๋ยวต้องหนีนะยกสามยกสี่เดี๋ยวมัน
ถ้าชนเข้าไปนะถ้าชนเข้าไปนี่ต้องถอยเลย

แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้หนีไม่ได้คู่ก่อนขยับมาเรื่อย

ตอนนี้เปลี่ยนการ์ดมาเป็นซ้ายบ้างขุนหาร

ติดแล้วเดินแล้วขยับขยับ
ต้องโชว์ให้ดีนะถ้าจะไปต่อยกับลูกนิมิตเนี่ยนะ
ทรงผมทันสมัยด้วยนะแดงเนี่ยขุนหาร หน้าตายังเด็กหน้าตา
รับเยอะนี่จุกเจ็บ
เดี๋ยวจะจอดหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ถ้าโดนแบบนี้รับเยอะ

กวนท่อนล่างตลอดเนี่ยพี่ป่าดูดิน้ำเงินชนะเพชร

แต่ถ้าเดินแล้วเนี่ยปะทะเสียดสีแล้วเนี่ย
เดินชนนะอาศัยความสดนะ

ยังไม่เดินเครื่องยังไม่ร้อน

ขึ้นไม่ได้ด้วยขึ้นคอไม่ได้ด้วยเอา ยังขึ้นไม่ได้ดิ

แดง ขุนหาร

แล้วแม่มันตอดล่างนี่น่ากลัวจริงเลย

ทางด้านชนะเพชรเนี่ยเดินเข้าหาเนี่ยเตะขา
ทางด้านขุนศึกดึงตัวหลบ
หัวแข้งขวาเข้าลำตัวแบบเต็มเต็มเลย
คู่เอกกำลังจะเข้มข้นแล้วครับ
ยกที่ผ่านมายังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับ
ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
เกมบนเวทีครับมาว่ากันต่อครับ

ดาวรุ่งที่ต้องจับตาอีกคนหนึ่งครับรายนี้
ขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์หรือว่าขุนหารชห้าพยัคฆ์นะครับฝ่ายแดง
น้ำเงินชนะเพชรเก้าสิบเอ็ดรุ่งโรจน์รุ่นพี่
เปลี่ยนชื่อค่ายแล้วจะใช้ไรหรือเปล่าขุนหาร
เดี๋ยวดูเลยสิทธงศักดิ์มาเป็นชห้าพยักษ์แล้ว
ยกที่สามแล้วต้องจี้ติดในต้องเดินให้เร็วแล้วล่ะครับ
ต้องในล้วนแล้วถ้าอยู่ข้างนอกโดนเก็บเกี่ยวช่วงล่างเข้าไปเจ็บนะ
โดนเจาะยางโอ้สวยงามลูกนี้เกี่ยวล่าง
ทีม งาน สั่ง สั่งเดินแล้วทีมงานบอกมานิ่งมาเฉยมาแซ่จ้องไม่ได้นะครับแดงน้ำเงินไม่ตกใจนี่ชนะเพชร
ต้องเดินแล้วต้องขยับเดินเดินแทงขวาใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์
ใช้ความสดด้วยไงติดในแทงแหลมโก่งแล้วแทงโก่งแล้วแทงมีเด้งตีสลับ
มวยแบบนี้แกร่งต้องแกร่งให้จริงนะ
จะยุบไม่ได้จะหยุดไม่ได้เลยนะครับ
ติดตลอดมีมีแข้งขวานำวงในแทงด้วยขวาไปเรื่อยครับติดใน
ต้องติดในแบบนี้ครับกำลังงัดข้อกันอยู่ตอนนี้
ข้อแข็งแรงดี ต้องติดในอย่างเดียวมีโก่งแล้วแทงทันหรือเปล่า
แต่งตัวนานไล่แขนนานก็ไม่ได้ด้วยแดงต้องตีทุกท่าแล้วครับ

รายนี้ น้ำเงินชนะเพชรนี่เลือกออกเลยชกไปยิ้มไปมันผู้พิชิตความเจ็บปวด
ต้องเดินจี้ติดในให้ได้เลยนะครับแดงอยู่ห่างไม่ค่อยดีต้องระวัง
ก็ เรียกว่า นอกไม่ สน ชนอย่างเดียวครับขุนหารหนัก หน่วงรุนแรงทุกลูกครับน้ำเงิน
ต้องชนให้เจ้าชนะเพชรยุบให้หยุดให้ได้นะครับ
อย่าเฉยอย่านิ่งอย่าแทร่จ้องต้องบู้อย่างเดียว
นี่ประเภทพวกเกาะติดคิดตังค์ครับรายนี้
ขวาเด้ง ซ้ายเด้งได้หรือเปล่า
แม่แต่ว่าไอ้แม่ชนะเพชรมันก็แก่งเหลือเกินนะ

วงนอกยังน่ากลัวตลอดนะครับน้ำเงิน
แดงนี่มันต้องในล้วนแล้วหักไม่หล่น
โกงไหมโกงไหมลูกถนัดของแดงขุนหาร
แดง พละกำลังนี่ตัวต้องมหาศาลแล้วครับ
จะหยุดไม่ได้เลยแข้งซ้าย
ยังเหลืออีกมากยกนะนี่เพิ่งปลายยกที่สาม

วยสไตล์นี้สมัยก่อนจะเห็นมีไม่มีหยุดเลยนะครับ
อย่างพวกฝนหลวงพวกธนูศึกพวกนี้
ธนูศึก โอ้โหธนูศึกประสบชัยนะ
นั่นละพวกฝนหลวงลูกเสด็จแม่พวงทอง

ติดในยังหยุดไม่ได้นะครับ
ไอ้เจ้าขุนหารต้องใช้พละกำลังไว้อย่างนั้นเถอะ
นี่แหละครับ พนมทัวเล็กอย่างนี้เห็นไหม
เดินปั้มเดินตีเดินแทงอย่างเดียว
ถ้าพูดถึงธนูศึกก็ต้องสิงห์ทองมาด้วย

เดินให้เร็วครับขวามีไหมหมดยกที่สาม
คู่เอกของเราแล้วผ่านไปแล้วกับสามยกนี่ภาพช้ายก
สาม ทางด้านครับ ขุนหาญนี่ขยับเข้าหาแล้วครับ ครับ
เข้าหาทางด้านชนะเพชรปั้มตีเข่าโดยขุนหารหักเหลี่ยมล้มลงไปนอน
ชนะเพชรนี่เก๋านะครับแหมต่อยไปยิ้มไปนะครับไม่กดดันครับ
ขณะที่ขุนหารเองโดนนะครับแต่ว่ายิ่งโดนยิ่งเรียกเลยครับ
ไม่ครับไม่เกรงกลัวความเจ็บปวดเหมือนกันนะครับ

ครับชนะเพชรนี่ซ้ายทั้งแถบ ครับมีเตะซ้ายต่อยซ้ายแทงเข่าซ้ายมาทั้งแถบ ครับ ครับ
เดี๋ยวดูว่าซ้ายจะผ่านตลอดหรือเปล่านะครับหรือว่าผ่านตลาดครับ
ขณะที่ยกสี่ยกห้านี่ไว้ใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าอยู่ในระยะทำการของมวยเข่าอย่างมุมแดงครับ
เกิดอะไรขึ้นยกนี้ติดตามครับ
ยกสามทำท่าจะดีแล้วถ้าอยู่นอกเนี่ยมันจะโดนซ้ายรบกวนโดยตลอดเลย
เอาคืนมาทันควันเลย

ถึงอย่างเดียวเลยอยู่ห่างไม่ได้ครับ
ติดในต้องสไตล์มวยไม่มีตาไง
ในยุคนั้นเนี่ยจะเห็นเลยว่าพวกพนมทวนเล็กอย่างเงี้ย พวกหลังสวนอย่างเงี้ยไปถึงตัวตลอดนะครับ

ดู หยุดไม่ได้การพิซ้อมมันต้องเต็มร้อยครับเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้เลยมวยแบบนี้

รูปร่างใช้ได้ด้วยนะแดง
ติดบังวงใน ค้ำยัน
ไอ้เจ้า ชนะเพชรก็เหลี่ยมเหลือลายนะ
โอ้ธรรมดาที่ไหนอะ

เป็นมวยด่านอันตรายพี่ป่าใครผ่านได้ก็ได้ขึ้นชั้น
ไล่แขนได้ดีดักแขนไล่แขน ตีไปเรื่อย ล็อก
ล็อกในแล้วตีได้ไหมจับ
ยังยิ้มแย้มแจ่มใสนะชนะเพชร
ซ้ายเบิกบานเลยนะน้ำเงินเนี่ย
ขยับช้าแล้วถ้าขยับช้าโดนเลย
ล็อกล็อกโกงแทงระวังหักล้ม
ไม่ถนัดต้องกระตุกนิดนึง
แม่มรบกวนไปตลอดเลยจุกจิกจริงๆเลยน้ำเงินชนะเพชร
มวยอย่างนี้วัดกันที่พละกำลังเลยนะถีบทำลายจังหวะแข้งซ้ายเตะติด
วงใน ความเก๋าเกมเหลี่ยมเหลือร้ายนะไอ้เจ้าชนะเพชรนี่
ล็อกแล้วตีล็อกแล้วหมุน
ไปรัดแล้วบีบติดในเลยเด้งก็ไม่ได้ถ้าเด้งโดนหักล้มทันทีเลย
จี้ติดในอย่างเดียวครับ ขุนหาร ช้าไม่ได้
ลูกไล่แขนนี่ละ เหลือร้ายจริงๆ
ดูครับชนะเพชร เข่าขวาตี
ชนะเพชรพยายามโต้ขุนหารตีเข่าขวา
ชนะเพชรโต้ ขุนหาญเดิน ปั้มในล็อก
ตั้งกำแพงคาตีไม่ได้การเหลี่ยม
โชว์เหนือเลยชนะเพชรซอยยิกซอยยิกเลยลูกนี้

ซ้ายสงสัยจะแก้ไม่ตกซะแล้วนะ
เด้งตีเด้งเด้งเข่าขวา

ใน ครึ่งนาที
แต่ว่ายุบนิดเดียวก็เสียหายได้เลยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังแกร่งอยู่นะครับชนะเพชร

แม่มันซ้ายเบิกบานไปเลยชนะเพชรวันนี้
โดนถีบยันถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่ยอมเข้าใกล้เลยชนะเพชร
ต้องเด้งโชว์แล้วตอนนี้ โชว์เด้ง ได้ช่วง หมดยกที่สี่
มวยคู่เอกของเรานี้ผ่านมาแล้วครับสี่ยก ตีภาพช้ายกที่สี่
ทางด้านชนะเพชรวางแข้งซ้ายเข้าลำตัว
โอ้นี่ต่อยหมัดวืดโดนทางด้านหาญศึกขุนศึกครับ
ขุนหารครับ เสียบเข่าเข้าลำตัวครับ ครับ อ่า
เอาเสียชายสุโขทัยครูพัฒน์อยู่ที่มุมแล้วนะครับ
บอกคุณหารว่าวงแหวนรอบนอกไม่ต้องสนใจครับวงในล้วน
ชิงออกก่อนรีบแทงเลยครับยกสุดท้ายไล่ได้หรือเปล่าครับ

รุ่นน้องกับรุ่นพี่ท่านผู้ชมน้ำเงินนี่ไม่จำเป็นไม่แลกครับ
มีเก๋าซ้ายทั้งแถบซ้ายเบิกบานเลยวันนี้ชกไปยิ้มไปนี่พยายามจะดันออก
ต้องตีอย่างเดียวนะครับตีขยมเลยครับ ขุนหารสิทธิ์ธงศักดิ์หรือว่าชห้าพยัคฆ์
ต้องเด้งตีอย่างเดียวเลยนะครับน้ำเงินยังไม่ยุบด้วย ยังเด้งอยู่ยังเด้งอยู่
เด้งอยู่ยังเด้งอยู่ มวยแบบนี้ต้องบอกว่าจะคู่ต่อสู้นี่อ่อนยุบนิดเดียว
อันตรายเลยนะครับน้ำเงินเนี่ย ตัวซ้ายมันเตะแม่นเหลือเกินนะ ต้องขยันครับต้องไวกว่านี้ครับขุนหาญขยันตีไปเลยครับ
ขวาเด้งขวาเด้งตีซ้ายเด้งตี

เหลี่ยมพลิกห่างพลิกออก ตีไม่เห็นนะ
กรรมการว่าใหม่เดินเปิดเกมไว้ครับ
ดูแต่เด็กก็ความพยายามสูงนะไอ้เจ้าขุน
พยายามเยอะหัวใจใช้ได้แล้วตอนนี้ประสบการณ์อาจจะไปรองนิดนึง
ซ้ายไม่ตก ขวายังเด้งตีอยู่ซ้ายยังเด้งตี
ขวาเด้งตีสลับไปเลยครับขุนหาญ อยู่ที่ว่าจะทันด้วยหรือเปล่านะครับ
คุณผู้ชม ทันหรือไม่ทัน ภาษาเรือบอกแบบนั้นเลย
อย่างนี้เป็นปัญหาเลย เสียหายเลยลูกนี้

ยืนแม่เสียงเฮกำลังดังมาเลย
โดนซ้ายพาดก้านคอพาดหน้าอกเลยลูกนี้
มวยที่กำลังเบียดเบียดกันมาเจอแบบนี้เสียหายครับคุณผู้ชม ยังเด้งยังตีอยู่
เด้งอยู่ยังตีอยู่ยังไม่จบเกมอีกหนึ่งนาที

เข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับปีเร่งกองรัว
หักไม่ลงโหนไม่ลงซะแล้ว

ล้มลงไปล่างอีก เจ้าตัวก็ขาอ่อนอีก

ความพยายามหัวใจใช้ได้

แต่ว่ามวยแบบนี้บรรดาพี่น้องแฟนมวยดูแล้วก็ชอบนะ

ผู้ชนะของมวยคู่นี้คือใคร

สวิทย์กาลีชิตครับ

วรศักดิ์ภักดีคำชูมือให้น้ำเงินนะครับ

ล้มลูกนั้นนะ ที่มุมน้ำเงิน
สวยงามเลยพักกันสักครู่ครับ